ในวันนี้แม่น้ำสามสายซึ่งประกอบไปด้วย
คณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ

รวมทั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล

เพื่อเป็นการชี้แจงสักถามนะครับ
ประเด็นที่ยังคงมีการติดใจสงสัยกันอยู่นะครับ
ติดตามบริการได้กับคุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากรัฐสภาครับ
ค่ะทั้งสองสภานะคะจะใช้วิธีการส่งตัวแทนซักถาม

ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจค่ะ
และที่เห็นตรงกันที่จะตั้งเป็นประเด็นซักถาม
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับประเด็นโครงสร้างทางการเมือง
กรณีของที่มาสมาชิกวุฒิสภาค่ะ
นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานคณะกรรมการ
ร่างรัฐธรรมนูญหรือกรทพร้อมกรท.
เตรียมชี้แจงและรับฟังประเด็นข้อซักถาม
ของตัวแทนสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ

เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญในเวลา สิบสามนาฬิกา
โดยในคำนวณสิทธิสมานโฆษกวิปสปทระบุ
ว่าการประชุมวันนี้เป็นไปตามคำเชิญของกรท.
ให้ทั้งสองสภามารับฟังเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญ
และซักถามในเรื่องที่ยังติดใจ
โดยจะใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงสามสิบนาที
เพื่อให้ทั้งสองสภานะคะนำความเห็นไปรวบรวม

ในการซักถามนะคะจะมีตัวแทนของสนชจำนวนเจ็ดคน
ที่จะซักถามอาทิเรื่องประเด็นเกี่ยวกับโครงสร้างทางการเมือง
เรื่องระบบเลือกตั้งสสที่ใช้บัตรใบเดียว
ขณะที่ตัวแทนของสปทนะคะจะส่งตัวแทนของคณะกรรมาธิการซักถามจำนวนสี่คน
อาทิประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ว่าจะลดหรือเพิ่มจากรัฐธรรมนูญปีที่ผ่านมาอย่างไร
และเรื่องบทลงโทษทางการเมืองของสสและสว.
ที่มีความผิดในการใช้งบประมาณแผ่นดินโดย
ดูเหมือนว่าทั้งสองสภาจะจะมีคำถามที่ตรงกันก็คือเรื่อง ที่มาของสว ซึ่งซึ่ง บังเอิญร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนไว้สั้นเพียงมาตราเดียว รายละเอียดเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญก็คงจะได้ถามเป็นสังเขปว่า เอ๊ะแนวทางมันจะเป็นยังไงยี่สิบกลุ่ม สาขาวิชาชีพเนี่ยมันมันจะแบ่งเป็นยังไงได้บ้าง
แล้วมันตอบโจทย์ได้ไหมว่า เอา เอาคนกลุ่มอื่นที่ไม่ได้รู้จักคนในกลุ่มนี้ดี
ไปเลือกคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะทำได้แต่เพียงว่าเลือกตามประวัติ
ตามหน้าตาที่อ่านในเอกสารเนี่ย มันเพียงพอหรือไม่
รับฉายาเป็นฉบับปราบโกง มีวิธีคัดบุคคลเข้าสู่เวทีการเมืองอย่างเข้มข้น
ส่วนที่อยากให้กรทชี้แจงเพิ่มเติมคือเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ว่าประชาชนจะยังมีสิทธิ์เต็มร้อยหรือไม่ และระบบเลือกตั้งมีความแตกต่างจากรัฐธรรมนูญเดิมอย่างไร
ส่วนขั้นตอนวันนี้นะคะจะเริ่มจากนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทชี้แจงเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญในภาพรวม
ให้สมาชิกทั้งสองสภาเข้าใจ ก่อนจะเปิดให้ซักถามแบบเปิดกว้างไม่กำหนดกรอบระยะเวลา
และให้กรทที่รับผิดชอบในประเด็นต่างๆชี้แจงข้อซักถามโดยจะไม่มีการอภิปรายจากสมาชิกที่เข้าร่วมประชุมค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้นะคะนายมีชัยระบุกับสื่อมวลชนเพียงสั้นๆนะคะว่า
ยังไม่เห็นสิบข้อเสนอเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญของนายกรัฐมนตรีและจะยังไม่มีการนัดประชุมกับรัฐบาลในเรื่องเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญค่ะ
จริยาสิริสันพงษ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากรัฐสภาค่ะ